ในการทำธุรกิจที่สำคัญนั้นจะง่ายต่อการไปพิจารณาสินเชื่อของธนาคารอีกด้วยนะครับติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคะธนวัฒน์ครับ
ทางการเงินเพื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของธนาคารกรุงเทพออกแบบการใช้งานเพื่อตอบโจทย์เจ้าของธุรกิจที่ต้องการประหยัดเวลาในการบริหารจัดการ Biz iBanking ใช้งานได้ง่ายๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต เหมาะกับธุรกิจรายย่อยที่ทำธุรกิจควบคู่ไปกับงานประจำ เพียงแค่กรอกรหัสที่ทางธนาคารให้มากับ
อย่างสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตที่พกพาสะดวก
ระบบมันถูกวางให้สามารถจะใช้ในภาษาสมัยใหม่คือว่าเรียนรู้และใช้งานได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับ
อันนี้อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น แต่ต้องยอมรับว่า เราก็มีบริการให้คำแนะนำ
บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากในการทำความเข้าใจ แล้วก็มีเรื่องคลาสในการในการสอนให้ความรู้ต่างๆ
นะครับรวมทั้งอุปกรณ์เครื่องมือที่จะสามารถจะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้อย่างง่าย
เนื่องจากกิจการส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการกลุ่มเล็กหรือทำธุรกิจเพียงคนเดียว
เพื่อตอบโจทย์เรื่องเล็กๆต่างๆเนี่ย
ก็ทำให้การบริหารจัดการต้นทุนทำได้ดีขึ้นนะครับ
ลองนึกภาพว่าถ้าเราเป็นกิจการที่ใหญ่ขึ้นมา
เราต้องไปจ้างคนคนหนึ่งเพื่อทำบัญชี
จ่ายเงินเดือนพนักงานรับเงินต่างๆเข้า

มันช่วยทำเรื่องพวกนี้ให้มันง่ายขึ้นเนี่ย

ในการทำเรื่องต่างพวกนี้ได้มากขึ้น

และกระแสเงินสดที่ผ่านเข้าออกบัญชี

พิจารณาการอนุมัติสินเชื่อได้ง่ายขึ้น
ณวันนี้เราอาจจะไม่มีแหล่งทุนนะครับ
คุณสมบัติในการขอสินเชื่อจากธนาคาร

แต่การเริ่มใช้บริการธนาคารทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
จะทำให้เราสามารถจะเห็นเรื่องเส้นทางของเงินเข้าเงินออกต่างๆ
แล้วเวลาถึงจุดที่ต้องพูดคุยกับธนาคารเพื่อขอสินเชื่อ

เพราะอย่างน้อยธนาคารได้รู้จักเราแล้ว

ได้เห็นวิธีการรับจ่ายเงินการบริหารจัดการของเราแล้ว

การเรียนรู้เครื่องมือทางการเงินใหม่
ที่จะอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจ

และสร้างผลกำไรอย่างมั่นคงในอนาคต